แน่นอนส่งผลให้หลายจังหวัดทั่วไทยมีฝนตกแล้วก็ตกหนักมากทีเดียวนะครับ

บ้านเรือนของประชาชนถูกพัดถล่มไปสองร้อยหลังคาเรือนนะฮะ
ต้นมะขามยักษ์ห้าคนโอบอายุกว่าร้อยปีหักโค้นด้วย
น่าเสียดายมากเหลือเกินนะเพราะว่าคือมันลมแรงนะครับ
ไปดูที่อ่างทองกันก่อนคุณผู้ชม
พายุกระหน่ำในพื้นที่นะฮะที่ตำบลสารแดงอำเภอเมืองนะครับ
ก็ส่งผลกระทบกับบ้านบริเวณของประชาชนนะครับ
เสียหายไปสักประมาณสองร้อยหลังคาเรือนได้นะครับ
เสาไฟฟ้าแล้วก็ต้นไม้หักโค้นจำนวนมากครับ
ขณะที่ต้นมะขามยักษ์ขนาดห้าคนโอบ
คุณผู้ชมคิดสภาพนะมันต้นใหญ่ขนาดไหนนะ
ถ้ามันถูกลมพัดแรงมากหักโค้นลงไปขวางถนนในหมู่บ้านเลยนะครับ
ก็ต้องใช้รถแบ็คโฮลแล้วก็รถเครนไปยกต้นมะขามยักษ์ขึ้นไป
ให้ประชาชนสามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
ทางด้านของนายสุธินแสงจันทร์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบก็บอกว่า
บ้านไม้ทรงไทยที่กำลังก่อสร้างใช้เงินไปแล้วร่วมแสนบาท

พายุพัดล้มทั้งหลังเลย

นำซ้ำยังไปทับไปโดนบ้านข้างเคียงเสียหายไปอีก
ก็วอนเลยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยหน่อยเถอะ

ส่วนที่ตำบลจำปาหล่อที่อ่างทองเหมือนกันนะฮะ
ก็มีลมพายุพัดอย่างต่อเนื่องฟ้าขนองลมกระโชกแรงนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็ทำให้บ้านเรือนของประชาชนเสียหายไปสองร้อยหลังคาเรือนเหมือนกัน

ตอนที่เขานั่งดูทีวีอยู่ในบ้านเนี่ย
มันเกิดลมพายุพัดกระโชกแรง

หลังคาบ้านพังลงไป
จากนั้นไม่นานเนี่ยผนังบ้านบริเวณที่นั่งดูทีวีเนี่ยล้มพังลงไปอีก
ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าเขาลุกออกไปทัน
ถ้าเกิดไม่ทันนะคงจะถูกทับแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้นอย่างแน่นอนนะฮะ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านเรือนของประชาชนเสียหายหลายสิบหลังด้วย
แล้วก็ทหารลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายโดยอ่างทองมีผู้ประสบภัยทั้งหมดสามอำเภอ
คืออำเภอแสวงหาอำเภอโพทองและอำเภอเมือง
แล้วก็ยังมีวัดที่ประสบภัยสามแห่งโรงเรียนอีกสี่แห่งด้วยกันนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะที่นครนายกนะครับ
ในพื้นที่ตำบลพรมมณีอำเภอเมืองนะฮะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับแจ้งเหตุเกิดเพลิงไหม้บ้าน
เป็นบ้านไม้ยกสูงเลขที่สามสิบหกหมู่สิบหก
ก็รีบไปที่เกิดเหตุเพราะว่าบ้านนี้ถูกเพลิงไหม้หมดแล้วครับ
เหลือแต่เสาแบบเป็นต่อตะโกแบบนี้แล้วนะฮะ

อยู่นี่แหละนะครับจากสุดท้ายมันก็ดับลง
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุไฟไหม้มันมีลมแรง
แล้วก็มีฝนตกตอนนั้นมีเสียงฟ้าผ่าลงไปอย่างแรงก็
จนกระทั่งทราบว่าฟ้ามันผ่านลงบ้านนี้

ทำให้ไฟไหม้ขึ้นมานะฮะ
จากการตรวจสอบพบว่าทรัพย์สินในบ้านก็เสียหายทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกสามคันก็ถูกฟ้าผ่าไฟไหม้เช่นเดียวกันนะครับ